ไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุที่นครศรีธรรมราชค่ะ
เป็นเหตุการณ์รถนะคะพุ่งชนเสียหลัก
แล้วไปพุ่งชนกับต้นไม้ที่เกาะกลางถนน

แต่มันมากกว่าอุบัติเหตุเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย
ขนแรงงานเมียนมาอัดแน่นกันมา สามสิบสาม คนค่ะ อ่า โอ้โห
มีคนบาดเจ็บด้วยนะคะแล้วก็คนขับหนีไปเช่นเคย
นี่ค่ะนี่คือสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปในที่เกิดเหตุ
แรงงานเมียนมาที่อยู่ในรถเนี่ย
คนที่บาดเจ็บก็หนีไม่ไหว
แต่คนที่ไม่บาดเจ็บเนี่ยกระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทาง
เช่นเดียวกับคนขับค่ะที่หายไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอน สิบเอ็ด นาฬิกา
บนถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดขาล่องใต้ค่ะ
ที่อำเภอจุลาพรนครศรีธรรมราช
รถกระบะอีซูซูพังยับทั้งคันนะคะ
มีผู้เสียชีวิตเป็นแรงงานชายชาวเมียนมาสามศพ
ยังไม่ทราบชื่อนะคะมีคนเจ็บสี่ราย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชมเห็นไหมคะ

แรงงานชาวเมียนมาจำนวนมากที่บาดเจ็บไม่มาก
ก็หนีค่ะหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
ตำรวจกับฝ่ายปกครองติดตามกลับมาได้ยี่สิบกว่าคนแล้วค่ะ
ที่เหลือก็ยังต้องตามตัวกันอยู่นะคะ
คนขับไม่รู้เป็นใครแต่คาดว่าเป็นคนไทย
หลังเกิดเหตุน่าจะบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็ไม่อยู่ค่ะไปแล้วนะคะ
ตำรวจยังตามตัวอยู่คาดว่าจะได้ครบเร็วนี้
เพราะว่าแรงงานเมียนมาเองก็ไม่ได้ชำนาญในพื้นที่
เขาก็น่าจะหนีไปได้ไม่ไกลนะคะ
รถกระบะคันนี้ขนแรงงานชาวเมียนมามา สามสิบสาม คนจากจังหวัดระนอง
จะไปลงใต้ตามถนนสายเอเชีย
เพื่อไปส่งให้กับนายจ้างที่มาเลเซีย
แต่ระหว่างทางเนี่ยมีคนเห็นว่ายางล้อหลังขวาระเบิด
รถก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำแล้วไปอัดกับต้นไม้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะคะ
ส่วนแรงงานที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ตำรวจจะติดตามตัวกลับมาแล้วก็ส่งตมเพื่อผลักดันกลับประเทศต่อไป
นี่ค่ะ มีรายงานมาล่าสุดตอน สิบห้านาฬิกาบอกว่า
ผู้บาดเจ็บแรงงานเมียนมาที่ถูกนำส่งต่อไป
ยังโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพค่ะ
ตอนนี้ก็ทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตรวมเป็นสี่ศพ
บาดเจ็บสาหัส สาม รายค่ะ